คุณผู้ชมคะบรรดานักเขียนและผู้มีชื่อเสียงในวงการสิ่งพิมพ์
ได้ร่วมพิธีชาปนกิจศพและแสดงความอาลัยต่อการจากไป
ของหัวหน้าคณะบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคปอดติดเชื้อเป็นอีกหนึ่งปูชนียบุคคลนะคะ
ที่สร้างสรรค์ผลงานในวงการสื่อสิ่งพิมพ์มาตลอดชีวิตการทำงาน
ในชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีชาปนกิจศพ
นายสมิทมานัทฤดี หัวหน้าคณะบรรณาธิการ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ซึ่งถึงแก่กรรมในวัย แปดสิบสี่ ปี หลังรักษาอาการปอดติดเชื้อ
ที่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน
และเสียชีวิตในเวลา หกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน
โดยมีคุณหญิงประณีตสินวัชรพล ประธานกรรมการบริษัทวัชรพลจำกัด
และคณะบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ตลอดจนครอบครัวเข้าร่วมพิธีที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร
ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
นายสมิธ มานัตฤดี เกิดเมื่อวันที่ หก ธันวาคม ปี สองพัน
ที่กรุงเทพมหานคร จบการศึกษานิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่นแรก
เคยดำรงตำแหน่งบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
โดยเข้าสู่วงการเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ที่หนังสือพิมพ์สยามนิกร
เริ่มตั้งแต่เป็นช่างภาพก่อนจะย้ายมาทำงานที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ในยุคที่ยังใช้ชื่อหนังสือพิมพ์ภาพข่าว
จากนั้นได้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าข่าวต่างประเทศ
ด้วยความสามารถและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล
จึงเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ให้กลายเป็นหนังสือพิมพ์ที่ได้รับความนิยม
และมียอดขายสูงสุดของประเทศไทย
ตลอดชีวิตการทำงานด้านสื่อสิ่งพิมพ์กว่า หกสิบ ปี
นายสมิทมานัทฤดีได้อยู่เคียงข้างนายกัมพลวัชรพล
เจ้าของผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ในการคิดโครงการต่างที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม
วงการหนังสือพิมพ์และวงการกีฬามาโดยตลอดค่ะ